ติดตามข่าวกันต่อนะฮะตำรวจสามารถตามไปรวบตัวได้แล้ว
คุณโยมคุณโยมหัวร้อนร้อนขนาดไหน
คือถวายพระใส่บาทใส่ไปใส่มาเข้าใจว่าเป็นพระปลอม

ถวายเต็มขนาดไหนย้อนดูเหตุการณ์กันอีกที
ครับ เดือดฮะ มีต่อย
มีงัดมีเสยเตะฮะเตะก็มี มีมีอยู่ลูกนึงนะ
เตะเกือบเข้ายอดหน้าท่านเนี่ยขออภัยด้วย
คือเกือบเสยหน้าจริง นี่คือความ โอ้ย เออ เนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนร้อยเอ็ด
ไม่อยากจะยุ่งกับโยมหัวร้อนนะฮะเหตุการณ์นี้ใช้คำว่าโคตรนำหน้าเดือด
เอาแล้วมุมนู้นคืออะไรมุมนู้นทำไมคนเยอะ
เขาก็พยายามจะมาห้ามปรามเอาแล้วไม่ห้ามไม่จบ

เรื่องใหญ่ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
สุดท้ายแล้วตำรวจภูทรเมืองร้อยเอ็ดคุมตัวมาได้

อายุสามสิบสองปีก็เป็นชาวพื้นเพนี่แหละ

กริจรับสารภาพผมทำจริง

ก็เลยไปถวายไปซื้อของมานะ
ถวายนมถวายน้ำถวายตังค์

แต่พระท่านเนี่ยมาร้องขอเออโยมเปลี่ยนจากนมเป็นกาแฟได้ไหม

พูดแบบนี้ไม่ได้รูปนี้แปลกเว้ย

อยากทำบุญก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
จากเอานมไปเปลี่ยนที่ร้านเป็นกาแฟ

พอมาถวายเสร็จปุ๊บพระเงียบ

แงนหน้าขึ้นไปมองพระพระเงียบ
พระคุณเจ้าไม่ให้พรเหรอ

อายุวันโนสุขัง พระลังพาลัง
แต่พระรูปนี้ดันให้พร
อย่าดื่มเหล้าสูบบุหรี่นโยม

นี่ท่านพระจริงเปล่านี่ฉุนเลย

อย่าดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะโยม
พอพูดอย่างนี้ถามเลยพระจริงเปล่า
จริงโยมเอาใบสุทธิมาให้ดู

ตะหงิดตั้งแต่ขอเปลี่ยนจากนมเป็นกาแฟแล้ว

ดูมาดูไปไปไปมามาเอ้า

เลยคิดว่าพระรูปนี้เป็นพระปลอมแน

พระรูปนี้บอกอ้าวโยมถวายอาตมา ทวงคืนพระบาปไหมโยมไม่รู้แหละท่าน เออทวงคืน
เป็นพระปลอมท่านต้องเอาเอาตังค์เอาตังค์ผมคืนมา
ทางนั้นเขาไม่ยอมทางนี้ก็เลยประเคนแถมให้อีกต่างหากฮะมือเท้าเข่าศอกจึง

ฟังจากนายกริจหัวร้อน
ไปซื้อของเพื่อจะมาทำงาน แล้วก็ผม

นมไปเปลี่ยนเป็นกาแฟได้ไหม ผมก็เลยขับมา
ว่า แล้วไม่ให้พรเหรอแกบอกว่าอย่ากินเหล้าอย่าดูดบุหรี่นะ ให้พรผมแค่นี้แล้วก็ผมขอดูใบสุทธิแกมันหมด

ไปดึงไอ้ไม้เท้าแกมาแกก็เลยถอดกุญแจรถผมไป ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ ถอดกุญแจรถ รถกุญแจรถเสียบอยู่ที่รถใช่ไหมครับ ครับ
ก็ผมก็บอกว่าเอากุญแจรถมา

ผมเลยขี่รถไปทำร้ายแกผมยอมรับ
ผมไม่ได้บ้าคุณกิตบอกว่าผมไม่ได้บ้าและผมไม่ได้เมา
ผมไม่ได้เสพยาก็ตรวจสารเสพติดแล้ว

มาจากความหัวร้อนล้วนของนายกริจนะครับ
ดังนั้นเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
แต่ถ้าหากพระทุดงคนนั้นรูปนั้นเนี่ยมาแจ้งความเพิ่มเติม
ก็จะมีคดีต่อไปนะครับถามอีกที
ถ้าหากพระมีใบสุทธิแล้วมันหมดอายุเฮ้ยเขาก็พระจริงนะ
แสดงว่าเขาก็พระจริงอยู่ใต้ร่มกาสวพัฒน์จริงเหมือนกันนะฮะ
นี่คือความหัวร้อนจังหวัดร้อยเอ็ดฮะ